ไปที่สหรัฐครั้งนี้เนี่ยประเด็นวิพากษ์วิจารณ์
ลำสามสิบล้านของการบินไทย

ว่างบที่ลูกสาวจ่ายคือจ่ายเอง
ไม่เกี่ยวกับเงินของรัฐบาลเลย
ส่วนภรรยานายกที่ไปถือว่าไปในฐานะสตรีหมายเลขหนึ่ง
ใช่ค่ะเพราะว่าต่างชาติเขาก็เชิญไง
เรื่องนี้ทางโฆษกสำนักนายกรัฐมนตรีก็ชี้แจงค่ะ

โศกก็ชี้แจงเกี่ยวกับภารกิจการเดินทางของนายกรัฐมนตรี
บอกว่าตอนนี้เกิดเสียงวิภาควิจารณ์แล้วมันเป็นสิ่งที่มันไม่เป็นความจริงไง
น่าเสียดายนะที่ความ ตั้งใจ ของนายกในการเดินทางมาปฏิบัติ ภารกิจ ท่านนายก รัฐมนตรีท่านนี้ ท่านเป็น
กลายเป็นถูกด้อยค่า ถูกจับผิด จนเกิด ความเข้าใจ ผิดตลอดเวลาครับ รัฐมนตรีที่ หัวกระทรวงการ
อย่างเรื่องของลูกสาวของนายกที่ร่วมเดินทางมาด้วย
ยืนยันนะคะว่ามาด้วยการออกค่าใช้จ่ายเอง
วิธีการคิดคำนวณเขาคิดคำนวณอยู่แล้ว
สามสิบ ล้านที่ว่าใช่ไหมหารเป็นค่าใช้จ่ายต่อหัว
คิดเลยว่าต่อหัวเท่าไหร่ก็จ่ายราคาเต็มแบบนั้น
แล้วรัฐบาลไทยก็จ่ายน้อยลง
เพราะว่าลูกสาวบอกแล้วค่ะว่าจ่ายเองเนื่องจากอยากไปดูแลคุณแม่
ส่วนกรณีเครื่องเช่าเหมาลำเนี่ยนายชัยก็ย้ำนะคะ
บอกว่านายกเป็นคนที่มีความคิดก้าวหน้า
บุคคลใดก็ตามที่มีความสามารถทางเศรษฐกิจ
หากเดินทางมาร่วมคณะก็จะสามารถช่วยงานได้

ยืนยันนะคะว่าการเดินทางมาสหรัฐครั้งนี้โปรแกรมของนายกเนี่ยแน่นเอียดเลย
และประเทศไทยเนี่ยก็ได้ผลตอบแทนอย่างคุ้มค่าแน่นอนค่ะ ค่ะ แต่ดูเหมือนที่ ข้อคอรหาที่ว่า ทำไมเอาคนนู้นคนนี้นะครับที่ไม่ได้เป็นข้าราชการ ข้าราชการการเมืองหรือข้าราชการประจำมาเนี่ยอันนี้ขอเรียนนะครับพี่น้อง ท่านนายกรัฐมนตรีท่านนี้เนี่ย ท่านเป็น นายกรัฐมนตรีที่มีหัวใน
ท่านมองว่าการนำเอาบุคคลที่มีความสามารถ
ในด้านเศรษฐกิจเข้ามาร่วมคณะเนี่ย

ที่ไปตามจับผิดและสร้างเรื่องเท็จว่า
ประชุมเสร็จตั้งแต่ ยี่สิบสอง ทำไมกลับ ยี่สิบ
แปลว่าเอาเวลาไปเที่ยวใช่ไหม
ไม่ใช่เป็นความเท็จทั้งทั้งปวงนะครับ ทั้งสิ้น เสร็จภารกิจบินกลับทันที นี่แหละค่ะ แล้วก็เรื่องเกี่ยวกับงบประมาณก็มีการชี้แจงแล้วว่าถ้าเกิดว่าเป็นเครื่องบินของกองทัพเนี่ย ยังไม่รวมค่าเชื้อเพลิง อยู่ที่ ครับ อ่าฮะ
สอง ล้าน ใช่คือของการบินไทยรวมค่าเชื้อเพลิงแล้วแล้วถ้าเกิดว่าเครื่องบินของกองทัพรวมค่าเชื้อเพลิงก็จะไปถึงสี่สิบล้านดังนั้นก็เลยเป็นเหตุผลว่าทำไมถึงตัดสินใจเช่าเหมาลำการบินไทยไป ตอนเสนอราคามาคือแพงกว่าของการบินไทย